สวัสดีครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะถึงเรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่น
ที่เมืองจีน แฟนรายการท่านหนึ่งไปเห็นคลิปนี้เข้า
ส่งมาให้ผมในคลิปเนี่ยเขามีข้อความ
ข้อความในคลิปคือบอกว่า กลุ่มคอลเซ็นเตอร์ที่ถูกตำรวจจากจีน
บุกไปทลายที่กัมพูชา กำลังถูกลำเลียงกลับประเทศจีน
จำนวน สองร้อยสามสิบสาม คน ใช้เครื่องบินขนกันสามลำ
งานนี้ประเทศจีนเอาจริง ประหารชีวิตหมดครับ
เห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยผมเข้าใจเลยว่าอารมณ์ความรู้สึก
และความเครียดแค้นของคนที่ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเนี่ย
เห็นข่าวนี้แล้วสะใจ แล้วก็ตั้งคำถามว่าประเทศไทยควรจะเอาอย่างนี้มั่งไหม
ผมก็บอกว่า เรื่องการลงโทษ ของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย
เราก็มีกฎหมายของเราไปเอาอย่างจีนไม่ได้หรอกครับ
แต่ว่าแน่นอนก็คือคนอยากเห็น การลงโทษที่เด็ดขาดจริงจัง
ของเราเนี่ยการลงโทษเราก็มีขั้นมีตอน

สิ่งที่คนเขามีความรู้สึกกังขาก็คือว่า
คนที่เกี่ยวข้องที่ได้ผลประโยชน์

ปล่อยให้คนที่ตกเป็นเหยื่อ

เผชิญกับความทุกข์ เงินที่มีอยู่ถูกหลอกไปหมด
ต้องไปกู้ ไปกู้หนี้ยืมสินกู้เงินนอกระบบมาใช้
แล้วก็ต้องไปเจอชะตากรรมถูกข่มขู่สารพัดสารพันเครียด

ช่วงที่ผ่านมาคนที่ถูกหลอกเจอภาวะแบบนี้ฆ่าตัวตายไปเยอะแล้วนะครับ
บางทีฆ่าตัวตายคนเดียวก็คิดว่า ถ้าเราไม่อยู่แล้วลูกเมียเขาจะลำบากอยู่ยังไง
ก็เลยมีรายการฆ่าตัวตายยกทั้งครัวก็เกิดเป็นข่าว
แต่ในขณะเดียวกันก็คือว่า ไอ้คนที่มันหลอกเนี่ย มันรอดฮะ มันหนี
สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย ที่แชร์ลูกโซ่เข้ามาในระบาดในรูปแบบต่าง
ขายสินค้านั่นขายสินค้าโน่นหลอกลวงให้ซื้อนั่นหลอกลวงให้ลงทุนนี่นั่น
สารพัดสารพัน พอจับได้ไล่ทันก็ไปคิดนวัตกรรมใหม่คิดเรื่องใหม่มาอีก
ไปร้องเรียนไปแจ้งความรวมๆกันหลายคนไปแจ้งความเป็นหมู่เป็นกลุ่ม
แต่ว่าสิ่งที่เจอก็คือว่า มันจับตัวมาลงโทษไม่ได้
จับได้แต่ลายที่อยู่ไม่ใหญ่มาก ก็ส่งดำเนินคดี
แต่รายใหญ่จริงเนี่ย ที่มีเงินเป็นร้อยล้านเป็นพันล้านเนี่ย
ไปอยู่ต่างประเทศครับ หนีไปอยู่ต่างประเทศ
คนที่ถูกหลอกลวงเขาเจ็บใจเขาถามว่า เอ๊ะทำไมบ้านเรา
มันมีช่องโหวช่องว่างตรงไหนเหรอครับ
คนถูกหลอก จึงหนีออกไปต่างประเทศได้ง่าย
ทำไมตอนที่เป็นข่าวใหม่ไม่บล็อกตัวไว้ล่ะครับ
มาคิดจะบล็อกตัวอีกทีตอนเขาไม่อยู่แล้ว

หมายจับมั่ง ส่งเอกสารไปที่ด่านโน่นด่านนี่
มันจะได้ประโยชน์อะไรเขาไม่อยู่แล้ว หนีแล้ว
โกงได้เป็นพันล้าน ไปใช้ชีวิตต่างประเทศ

คำถามต่อมาทำไมกระบวนการที่จะเอาคนเหล่านี้ มาลงโทษเนี่ย

สักรายหนึ่ง ที่ไปเอาตัวมาลงโทษได้

นอกนั้น ไม่ได้
กระบวนการตามตัวนักโทษ
หรือผู้ต้องหา กลับมาใช้โทษในต่างประเทศเนี่ย
บ้านเรามันมีจุดอ่อนจริง
ไม่ต้องพูดถึงคดีดังอย่างของบอส
ทายาทกระทิงแดงนั่นก็เหมือนกัน

แต่คดีที่ไม่ดังมากเนี่ย
คดีที่โกงแชร์ลูกโซ่คอนเซนเตอร์
โกงเขาแล้วร่ำรวย

หนึ่งออกไปง่าย
สอง กว่าจะตามตัวได้ก็ต่อเมื่อเขาออกไปแล้ว

มาลงโทษแล้วเอามาได้แล้ว

เอาเข้าจริงโทษมันเบาไป

ตอนแรกศาลก็ติดคุก
ดูเหมือนว่าเออนานดี
แต่ว่าลองไปตามดูสิครับ

เดี๋ยวก็ออกมาใช้เงินเยอะเย้ยคนที่ ถูกหลอก

ฉะนั้นแฟนรายการที่เขาเห็นว่า
เออ ประเทศจีนเนี่ยเขาเด็ดขาด
จับได้ประหารชีวิตหมด

เพราะคนที่ถูกหลอกทนทุกข์ทรมาน
และลำบากแสนเข็น ไปอีกหลายปี
สิ่งที่กำลังเฝ้ามองอยู่ตอนนี้
มีการส

คนที่เป็นหัวโจกแชร์ลูกโซ่

เอาถึงโทษให้ประหารชีวิต
ไม่ใช่ประหารชีวิตอะสมมุติโทษตลอดชีวิต

ก็ยังยังต้องติดคุกหลายปี
แล้วควรจะมีข้อกำหนดด้วยว่า
คนที่มีโทษอย่างนี้ ถึงเวลาที่เขาได้รับ อภัยโทษกันเนี่ย
ต้องยกเว้น คนเหล่านี้ต้องยกเว้น
เพราะโทษมันสูงทำความเดือดร้อนให้คนเยอะ
ต้องยกเว้น คือไม่ได้อภัยโทษติดเท่าไหร่ก็เท่านั้น
ติดยี่สิบปีก็ต้องเป็นยี่สิบปีสิบห้าปีก็ต้องสิบห้าปี
แล้วยิ่งต่างกรรมต่างวาระเนี่ย เคยเห็นไหมครับ
แต่สารเนี่ยเขาถือว่ายี่สิบห้าปี พอแล้วสำหรับการเอาคนไปขัง
แต่ยี่สิบห้าปีต้องให้ยี่สิบห้าปีจริงๆนะครับ
ไม่ใช่ยี่สิบห้าปีผ่านไปแป๊บแป๊บแป๊บแป๊บออกมาเสียแล้ว
ก่อกรรมทำเข็นกันต่อไปอีก
นั่นเรื่องแชร์ลูกโซ่ แต่ประเด็นที่คุณบุ๊กเกริ่นไว้เนี่ย
น่าสนใจ เดี๋ยวนี้เรื่องพวกนี้มันลามมาถึงคนหนุ่มคนสาว
คนที่เป็นดาราคนที่เป็นศิลปินคนที่เป็นดีเจคนที่เป็นนักร้อง
คนที่หาเงินง่ายว่าอย่างนั้นเถอะ คนเหล่านี้หาเงินง่ายกระดิกตัวนิดเดียวก็ได้ตังค์แล้ว
พอหาเงินง่าย ก็เอาเงินไปเอาเงินไปต่อเงิน
แล้วสุดท้ายขึ้นมาก็ชักชวนกัน กำลังเป็นข่าวเป็นเรื่องอยู่ในขณะนี้
อันนี้ เป็นเรื่องที่ผมคิดว่าเป็นไฟลามทุ่ง
คือเด็กรุ่นรุ่นหนุ่มรุ่นสาว ศิลปินดาราคนดัง
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาถือว่านั่งทำงานงกไปวัน
กินเงินเดือนไปวันวันหนึ่ง สู้ให้เงินทำงานแทนเงินไม่ได้
เอาเงินไปต่อเงิน แล้วก็เกิดการระบาด
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็เดือดร้อนกันไปหมด
ยังจะต้องติดคุกอีกเยอะครับ ไอ้คดีที่กำลังโด่งดังอยู่เนี่ย
เพราะว่าคุณถูกหลอก พอรู้ว่าถูกหลอกคุณต้องการเอาเงินคืน
เอาเงินคืนทำยังไงคุณก็ไปหลอกคนอื่นต่อ
เพื่อจะเอาส่วนแบ่งนั้น มาชดเชยกับสิ่งที่คุณถูกหลอก
และจะเป็นลูกโซ่กันไปอย่างนี้
ผมจะบอกดารานักร้องนะว่าเวลาไปถ่ายหนังในคุก
กับติดคุกจริงมันต่างกันนะครับ
ฉะนั้นผมคิดว่าสถานการณ์เรื่องแชร์ดังทั้งหลาย
ตอนนี้ ควรจะทำให้พฤติกรรม เห่อเหิม กันแบบนี้
ใช้เงินต่อเงินหลอกกันไปหลอกกันมาแบบนี้
ไม่งั้นจะติดคุกกันอีกหลายราย

เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้องแข็งครับ